วันนี้นี่จริงแล้วก็คือถือว่าเป็น

ของเหตุสะเทือนขวัญนะครับที่ไปเกิดขึ้นที่ ตำบล ไพร สวรรค์นะครับที่หนองบัวลำพูนะฮะก็เป็นเหตุของสิบตำรวจเอกคนหนึ่งเนี่ยนะครับเป็นผบหมู่งานปราบปราม นะครับก็ก่อเหตุนะฮะใช้อาวุธปืนนั้นบุกเข้าไปยิงหนองบัว ลำพู
มีคนเสียชีวิตก่อนนะฮะที่อบต.
หลังจากนั้นเนี่ยครับเข้าไปภายในรั้วของอบตนะครับซึ่งมีโรงเรียนเป็นโรงเรียนพัฒนาเด็กเล็กเนี่ยนะฮะก็ได้มีการเข้าไปแล้วก็ไปสังหารโหด
เป็นเด็กทั้งหมดตอนนี้ยี่สิบสองคนนะฮะแล้วก็ยังมีทางฝั่งของครูอีกสองคน
นะครับ คือเหตุทั้งหมดที่เกิดขึ้นเนี่ยนะฮะหลายคนก็ตกใจนะครับว่าโอ้โหเหตุการณ์แบบนี้
จริงแล้วมันไม่น่าจะเกิดขึ้นซ้ำ ซ้ำรอยในประเทศไทยนะครับคุณผู้ชมครับ
แล้วกับเด็ก นะฮะอืมก็
ก็คือจริงแล้วประเด็นที่เกิดขึ้น
เนี่ยนะครับก็เขาบอกว่าเนื่องมาจาก ยาเสพติดและความเครียดนะฮะ
นี่คืออาวุธที่เขาใช้ก่อเหตุนะครับคุณผู้ชมครับ
เดี๋ยววันนี้เนี่ยนะฮะเดี๋ยวเราจะมี อ่า การตัดสด
แล้วก็ตลอดการรายงานผมขออนุญาตนะเราจะไม่เอ่ยชื่อของตัว สิบตำรวจเอกคนนี้นะครับ
รวมถึงจะไม่มีการนำเสนอภาพของ ผู้เสียชีวิตนะครับ
เพราะตอนนี้เนี่ยนะฮะก็ได้มีการ

แชร์ออกมานะครับในหลาย

เรื่องราวของภาพต่างๆนานานี้คือต้องบอกก่อนนะว่าไม่เหมาะสมที่จะแชร์ออกมานะครับ
เพราะว่ามันอาจจะมีผลกระทบต่อเนื่องนะครับไปถึงทางฝั่งของ ครอบครัวของผู้เสียชีวิต ผู้เสียชีวิต
อาจจะไปกระทบเทือนจิตใจนะครับ
น้ำเอ้ยอันนี้คือพี่ไม่ต้องไปเอาขึ้นดีกว่าพวกหน้าตำรวจเนี่ย
ครับ นะ เพราะเดี๋ยวเขาจะกลายเป็นว่ามันเป็นความสำคัญของเขาจริงๆเราต้องอย่าไปให้ความสำคัญกับบุคคลที่ก่อเหตุแบบนี้นะครับเพราะว่าไม่งั้นมันจะเป็นพฤติกรรมเลียนแบบ ฮะ
เพราะว่าหนึ่งคือภาพไม่ควรจะเอาขึ้นนะฮะแล้วสองเนี่ยก็คือเรื่องราวของชื่อก็ไม่ควรจะพูดด้วย นะฮะ ครับ
โอเคระหว่างที่เรารอสัญญาณอยู่เนี่ยนะครับขออนุญาตนะฮะก็คือเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นเนี่ยนะครับก็ วันนี้ฮะช่วงกลางวันกลางวัน นะครับก็มีเหตุนะฮะอย่างที่เราทราบอยู่แล้วนะครับ
สิบตำรวจเอกคนนี้เนี่ยนะครับไปก่อเหตุนะฮะตอนแรกเนี่ยไปยิงพ่อลูกคู่หนึ่งก่อนนะครับหลังจากนั้นเนี่ยก็บุกเข้าไปในศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเนี่ยนะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยนะฮะก็ไปก่อเหตุ
ตอนแรกที่เข้าไปคุณผู้ชมครับปรากฏว่ามีครูเนี่ยนะฮะเขาพยายามห้าม เขาพยายามห้าม ครับ
ปิดประตูไว้ไม่ให้เข้านะครับปรากฏว่าทางสิบตำรวจนายนี้เนี่ยนะครับก็ใช้เท้านี่ถีบประตูเข้าไปหลังจากนั้นเข้าไปก็ก่อเหตุนะฮะยิงครูเสียชีวิตก่อนหนึ่งคนก่อนนะฮะ แล้วหลังจากนั้นครับในห้องในในโรงเรียนเด็กเล็กเนี่ยนะฮะเขาจะมีห้องอยู่ทั้งหมดเนี่ยนะฮะสี่ห้องด้วยกัน ศูนย์เด็กเล็กอุทัย ครับ

เหตุไปเรื่อยเรื่อยนะครับครับกลับไปที่บ้านตัวเองครับหลังจากนั้นกลับเข้าไปในบ้านแล้วก่อเหตุนะฮะยิงภรรยาตัวเองแล้วก็ลูกตัวเองวัยสามขวบเสียชีวิตอีกแล้วก็ตัวเองก็ยิงตัวตายอยู่ตรงนั้นนะครับอืมนี่คือเป็นเหตุสะเทือนขวัญจริงจริงนะครับคือเป็นเรื่องราวที่โอ้โหคือไม่ใช่แค่คนไทยอย่างเดียว

ก็เป็นบุคคลที่เคยเข้ามารับรัฐการณ์นะครับเมื่อปี๕๕นะฮะในตำแหน่งพบอหมู่ปราปาร์มนะครับที่สนยันวาสีกรุงเทพฯเนี้ยละฮะหลังจากนั้นครับย้ายไปที่สพนาวังนะครับเท่าแล้วหรอได้ยังล่ะฮะได้แล้วน่ะอ่าโอเคเดี๋ยวค่อยกลับมาฟังประวัตินะฮะครับตอนนี้นะครับเรามี
ที่ปฏิบัติงานอยู่ด้านในเขาบอกนะครับว่าผู้เสียชีวิตที่อยู่ที่บริเวณศูนย์พัฒนาเด็กเล็กตำบลอุทัยสวรรค์นั้น
มีทั้งหมดยี่สิบหกรายด้วยกันซึ่งตอนนี้ยังไม่สามารถที่จะขึ้น
ออกได้ครับเนื่องจากว่ายังอยู่ระหว่างของการรอตรวจพิสูจน์
อัตลักษณ์บุคคลรวมไปถึงพิสูจน์ต่างที่เกี่ยวข้องที่จะต้องประกอบในสำนวนคดีนั่นเอง
ตอนนี้ภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ในขณะนี้จะเห็นนะครับว่ามีทางทีมแพทย์เอ่ย
รวมไปถึงตำรวจพิสูจน์หลักฐานพนักงานสอบสวนแล้วก็ไปทางตำรวจจากหน่วยต่าง
อยู่ระหว่างการตรวจสอบที่อยู่ด้านในณตอนนี้ยังไม่สามารถที่จะให้ใครเข้าไปยังภายในได้
บริเวณด้านหน้าของศูนย์พัฒนาเด็กเล็กตำบลอุทัยสวรรค์ต้องบอกแบบนี้คุณผู้ชมครับ
ตอนนี้ยิ่งมืดค่ำญาติพี่น้องชาวบ้านที่อยู่พื้นที่นี้ต่างมา
รอดูกันอยู่ที่นี่หลายร้อยคนคุณผู้ชมครับส่วนหนึ่งนั้นก็เป็นญาติญาติของเด็กที่เสียชีวิตภายในศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก
ซึ่งตรงนี้คุณผู้ชมครับได้รับคำยืนยันว่ามีอยู่ยี่สิบหกศพ อยู่ด้านนอกที่อยู่ตามบ้านต่างๆ
มีอยู่สิบสี่ขออภัยครับมีอยู่สิบเจ็ดศพและอีกสี่ศพนั้นอยู่ที่โรงพยาบาล
เป็นโรงพยาบาลของนากลางสามศพแล้วก็เป็นโรงพยาบาลของหนองบัวลำพูอีกหนึ่งศพ
ซึ่งตอนนี้ศพที่อยู่ที่นี่ทั้งหมดจะถูกส่งไปที่แผนกนิติเวชของโรงพยาบาลศรีนครินทร์มหาวิทยาลัยขอนแก่น
เพื่อตรวจพิสูจน์อัตลักษณ์บุคคลยังไม่สามารถที่จะเอาศพให้ญาตินั้นนำไปประกอบพิธีทางศาสนาได้
เมื่อสักครู่ประชาชนชาติผมรายงานไปก่อนหน้านี้
ทางผอบตรนั้นเดินทางมาแล้วตอนนี้อยู่ระหว่างการประชุมบนชั้นสองขององค์การบริหารส่วนตำบลอุทัยสวรรค์อยู่
กำหนดการเบื้องต้นที่ท่านผบตรจะแถลงข่าวก็คือ สิบแปดนาฬิกาของวันพรุ่งของวันนี้นั่นเองนะครับ
แต่ตอนนี้ยังไม่แน่ใจว่า สิบแปดนาฬิกานั้นจะแถลงข่าวได้หรือไม่เพราะอยู่ระหว่างการประชุมอยู่
และตัวเลขของผู้บาดเจ็บและเสียชีวิตนั้นก็ยังค่อนข้างที่จะไม่นิ่งแต่สิ่งที่ได้รับการยืนยันก็คือทางสาธารณสุขจังหวัด
หนองบัวลำพูบอกนะคะว่าตอนนี้เลือดที่โรงพยาบาลนั้นพอเพียงพอกับจำนวนคนที่บาดเจ็บแล้ว
ถ้าหากว่าต้องการเลือดก็จะประชาสัมพันธ์เพิ่มเติมทั้งหมดคือความคืบหน้าล่าสุดที่เกิดขึ้นที่นี่ครับ
ขอบคุณ รายงานเข้ามาคือจริง ๆ แล้วเนี่ยเขาบอกมีเด็กอยู่ สามสิบ คน ขอบคุณคุณภูริพัฒน์ด้วยนะครับ
เหลือเด็กที่รอดอยู่หนึ่งคนซึ่งเด็กที่รอดเขาเล่าว่าก่อนเกิดเหตุเขาได้เข้านอนแล้วก็หลับไป
ระหว่างเกิดเหตุก็ไม่รู้เรื่องคาดว่าน่าจะหลับสนิทก็คลุมผ้าห่ม
ครับ เพราะตอนนี้อากาศก็ค่อนข้างจะเย็นลงนิดนึง
ทำให้มือปืนเนี่ยคิดว่าเสียชีวิตแล้วจึงไม่ได้ลงมือนะฮะจนทำให้มีเด็กรอดรอดชีวิตมาหนึ่งคน
จนตอนนี้จากแหล่งข่าวที่ที่แจ้งมาเนี่ยนะครับคือเด็กเนี่ยเสียยี่สิบสองคนนะ ยี่สิบสองคนนะฮะแล้วมีครูเนี่ยอีกสอง ครับ ครับ
นะครับแต่ตอนนี้ตัวเลขนี่คือสามสิบแปด ใช่เพราะจะมีคนนู้นคนนี้ที่เขาออกไปสังหารอยู่ ไปสามสิบแปด
ครับ สดกว่าไทย ข่าวใส่ไข่ ใหม่กว่าเดิม เพิ่มเวลา